เสาร์ที่ผ่านมาวันวิสาขบูชาหลายคนเข้าวัดทำบุญนะคะ
แต่ว่าที่วัดโพหรือว่าวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ก็จัดงานสัปดาห์พระพุทธศาสนาด้วยเช่นกัน

นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ทีมข่าวของเรา

พระเทพวีรพรเจ้าอาวาสวัดพระเชติพล
จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา

ทางทางวัดเองค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา
โดยเปิดให้นักเรียนระดับปฐมศึกษามัธยมศึกษา
มาร่วมประกวดและแข่งขันเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหลายประเภทเลยนะคะ
และจะมีการตัดสินพร้อมทั้งประกาศผลและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะ
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมซึ่งเป็นวันอัฐมีบูชานั่นเองค่ะ
เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพลกล่าวค่ะว่าการจัดงานครั้งนี้
ก็เพื่อระลึกถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา
และเพื่อปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีให้กับเด็กเยาวชน
ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อร่วมน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และสืบสารประเพณีวัฒนธรรมอันดีของไทยที่งดงามค่ะ
ที่เรียกได้ว่ามีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง
พร้อมทั้งเชิญชวนพุทธศาสนิกชน
น้อมนำหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาเป็นเครื่องยึดเหนียวนำทางชีวิตไปสู่ความร่มเย็นค่ะ